พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะถือว่าเป็นเหตุเศร้าสลดนะคะ
สำหรับหนูน้อยวัยสองขวบส่งท้ายปีกับครอบครัวนี้เลยทีเดียว
เมื่อเด็กสองขวบค่ะ หายออกจากบ้าน พ่อแม่แล้วครอบครัวสงสัยตามหา
เดินเดินเดินเดินไปเอ๊ะไปสังเกตทำไมมันมีรอยเท้าเล็ก
แล้วก็มีรอยเท้าหมาปรากฏว่าตามไปจนถึงคุณผู้ชมคะ
สระน้ำกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านสุดท้ายเจอน้องจมน้ำนะคะ
นี่คือร่างของเด็กชายกันตะพัฒน์หรือน้องไม้เอกอายุเพียงแค่สองขวบเท่านั้น
ถูกพบว่าจมน้ำอยู่ที่สระน้ำกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
พ่อแม่ญาติญาติเองนำตัวขึ้นจากสระค่ะจริงก็มีการประถมพยาบาลเบื้องต้น
โทรแจ้งนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วแต่สุดท้ายเรื่องเศร้าไม่สามารถยื้อชีวิตของหนูน้อยได้นะคะ
ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีค่ะและหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
อย่างที่บอกว่าตรงนั้นเนี่ยสระน้ำกลางทุ่งนาอยู่ห่างจากถนนท่าบ่อหนองแกนะคะ
บ้านของน้องเนี่ยไปประมาณสักสี่ร้อยเมตรเราทำแผนผังให้คุณดูนะคะคุณผู้ชม
ลองดูค่ะสระน้ำมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็กว้างพอสมควร
แล้วก็ห่างจากบ้านของน้องแม่เอกเนี่ยสี่ร้อยเมตรพ่อแม่ญาติญาตินะคะ
โดยเฉพาะคนเป็นพ่อบอกแบบนี้ว่าลูกชายเนี่ยเล่นอยู่ที่บ้านแล้วก็เอ๊ะทำไมเสียงเงียบไป
เอะใจเดินตามหากันรอบบ้านเนี่ยหาเท่าไหร่หาไม่พบก็คิดว่าคงจะเล่นอยู่แถวๆนั้นแหละ
จนไปสังเกตเห็นรอยเท้าเด็กก็คิดว่าคงเป็นของลูกชายแน่
แล้วรอยเท้ามันมุ่งไปยังทุ่งนาแล้วยังมีรอยเท้าหมาด้วยนะคะ
พ่อก็เลยเดินตามรอยเท้าไปตามคันนาสุดท้ายไปสิ้นสุดที่สระน้ำของชาวบ้านที่เขาขุดทิ้งเอาไว้เพื่อเลี้ยงปลา
แล้วตรงนี้บ่อตรงนั้นมันเป็นบ่อที่ไม่มีรั้วรอบขอบชิดคุณคิง
พอเดินหาจนรอบสระพ่อบอกว่าไปเห็นลูกชายนอนจมน้ำหมดสติแล้ว
เอาตัวขึ้นมาพยายามปั๊มหัวใจเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยแต่น้องไม่ฟื้นนะคะ
เบื้องต้นตำรวจมีการชี้แจงกับญาติแบบนี้ตอนที่มาตรวจสอบบอกว่า
การเสียชีวิตของน้องไม้เอกถือเป็นการตายผิดธรรมชาติค่ะ
และพื้นที่เกิดเหตุมันก็ห่างจากตัวบ้านพอสมควรเดี๋ยวต้องมีการนำร่างของน้องไปชันสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงก่อนนะคะแล้วต้องมีการสอบสวนพยานแวดล้อมอย่างละเอียดด้วย
ทีนี้วันนี้คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราคุณกิติศักดิ์นะคะ
ก็ไปที่หมู่บ้านท่าบ่อค่ะเป็นบ้านที่น้องไม้เอกเนี่ยอาศัยอยู่
ก็จะไปเห็นว่าบ้านเนี่ยก็จะมีกำแพงล้อมรอบบ้าน
จริงลักษณะของบ้านเนี่ยคือบอกว่าประตูปิดมิดชิดด้วยนะ
แต่ที่บ้านจะเห็นว่ามีหมาเพศเมียสีดำค่ะหมาเพศเมียเนี่ยอายุประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนอยู่ในบ้าน
ก็น่าจะเป็นหมาที่น้องไม้เอกเนี่ยนะคะชอบเล่นด้วย แล้วคุณพ่อล่ะ
คุณพ่อน้องไม่เอกชื่อนายวรรณพัฒน์พาทีมข่าวของเราไปดูกำแพงบ้านด้วย
หมาตัวนี้นะนี่ตัวนี้แหละค่ะที่บอกว่าน้องชอบเล่นด้วย
พาทีมข่าวพระพิติของเราไปดูกำแพงบ้านกำแพงบ้านเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะ
สำหรับเด็กสองขวบเนี่ยก็ไม่น่าที่จะปีนขึ้นไปได้ไหมคุณคิง อืม
เพราะกำแพงสูงร้อยหกสิบเซนมีลักษณะเหมือนเป็นสองขั้นเขาบอก
มีขั้นพักเพราะอะไรมันมีการต่อเติมอาจจะปีนขึ้นไปก็ได้
แล้วตรงกลางกำแพงมีเสาปูนหักทิ่มลงมาด้วยครอบครัวเขาบอกว่าเขามานั่งคิดวิเคราะห์กันแบบนี้
เขาบอกว่าน้องไม้เอกอาจปีนเสาปูนแล้วปีนกำแพงออกไปก็เป็นได้
เพราะกำแพงอีกฝั่งหนึ่งมีรอยเท้าเด็กและมีรอยเท้าหมาไปจนถึงบริเวณตรงดินตรงนั้นเนี่ย
ก็จะติดกับท้องนาเป็นทางยาวประมาณสักห้าสิบเมตร แล้วหายไปตรงทางลงท้องนานะคะ
รอยเท้าเนี่ยหายไป ก่อนจะไปพบรอยเท้าอีกทีหนึ่งบริเวณริมบ่อน้ำของชาวบ้าน
อย่างที่บอกก็ห่างจากบ้านเนี่ยนะคะประมาณสักเนี่ยสองร้อยถึงสี่ร้อยเมตรคุณผู้ชม
มีรอยเท้าของสุนัขอยู่บริเวณริมสระน้ำด้วย ทีนี้บ่อน้ำเนี้ยนะคะมีขนาดกว้างสักประมาณสิบเมตร
ยาวสักประมาณยี่สิบเมตรค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะ พ่อของน้องบอกแบบนี้บอกว่า
ตัวพ่อเองเนี่ยเปิดร้านอาหารลูกชายน้องแม่เอกจะอยู่บ้านกับย่าแล้วก็พี่สาว
แล้วก็มีน้องนี่แหละน้องเนี่ยปกติเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใสร่างกายแข็งแรงดี
ทุกครั้งที่คุณพ่อกลับมาที่บ้านน้องจะดีใจมากรีบวิ่งมาหาพ่อเลย ครับ
แต่วันเกิดเหตุพ่อกลับถึงบ้านน้องไม่ได้วิ่งมาหาก็แปลกใจ
เลยออกเดินตามหาก่อนจะไปพบรอยเท้าอย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะแล้วก็ยังมีรอยเท้าหมาด้วยเนอะ
อยู่ตรงบริเวณหลังบ้านก็เดินไปถึงกำแพงออกนอกรั้วไปเลยจนถึงสระน้ำนั่นแหละค่ะ
แล้วไปเจอน้องนอนคว่ำหน้าอยู่พ่อก็รีบเอาตัวขึ้นมาลองฟังเสียงพ่อเล่าค่ะ
เดินไปทุกที่ครับแทบทั้งหมดอยู่ในนั้นแล้วก็เดินกลับขึ้นมาข้างบน
ว่าจะเข้าไปหาในหมู่บ้าน คราวนี้ก็เลยเห็นไอ้หมาตัวที่เขาเคยเล่นด้วยกันนั่นแหละ
มันเดินออกมาจากข้างหลัง เราก็เลยลงไปหาอีกรอบหนึ่ง
แต่ไม่ได้ไปไปด้านหลังบ้านแล้วผมก็เลยเดินไปด้านข้างบ้าน
แล้วก็ไปเจอเห็นน้องนอนคว่ำหน้าอยู่ลอย
อืมนะคะทีนี้คุณพ่อบอกแบบนี้ตอนแรกเนี่ยก็คิดนะว่าลูกอาจจะถูกฆาตกรรมหรือเปล่า
เพราะอะไรเพราะจากบ้านที่มาถึงสระน้ำบ่อน้ำตรงนี้

แต่พอเห็นรอยเท้าหมาด้วย

ที่น้องไม้เอกน่าจะเล่นกับหมาแล้วเดินเพลินไปถึงสระน้ำ
จนสุดท้ายตกลงไปเสียชีวิตนะคะ
พ่อบอกไม่ติดใจหาสาเหตุการตายของน้องนะคะ
แต่เสียใจแล้วค่ะที่น้องจากไปแบบนี้

คุณยายของน้องค่ะนางบ่อทองอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

รักและผูกพันกับหมามาก
หมาที่บ้านเนี่ยมันชื่อนางผักชี

ก็มักจะเล่นกันเป็นประจำไปไหนก็จะไปด้วยกัน
แล้วจุดที่น้องไม้เอกล้านไปเสียชีวิตเนี่ย
ยายบอกหลานไม่เคยไปนะตรงนั้น
แต่เป็นไปได้นะคะเขาบอกว่า

อาจจะเคยไปเล่นบริเวณนั้นแล้วอาจจะตามกันไปก็ได้
เมื่อวานนี้ยายเล่าบอกตอนหลานหายตัวไป

ก่อนที่จะเห็นเจ้าหมาตัวนี้นางผักชีอะ
กลับมาที่บ้านในสภาพแบบไหนรู้ไหมคุณคิง

คือหมาเนี่ยตัวเปียกน้ำไปหมดเลย
ก็เลยเป็นไปได้หรือเปล่าที่หลานเนี่ยคงจะไปด้วย
เพราะหมาเองก็ตัวเปียกน้ำหลานอาจจะตกน้ำจริงค่ะ
ปีนขึ้นไปเบิ่งเหือเบิ่งแพอยู่หัน มันก็ปีนอันเสาหักเห็นบ่นั่นล่ะปีนขึ้น

ที่ทางขาง แล้วปกติ อืม ชีไปไหนมันน้องมันตามไปด้วยไหม

เห็นแต่ห้อยตีนย่างไปทางพูน สำหรับร่างของน้องไม้เอกนะคะวันนี้ครอบครัว
บ่อบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านั่นแหละค่ะ

โดยเฉพาะคุณแม่ร้องไห้ตลอดเลยนะคะ
แล้วก็ตอนที่มีการเปิดโลงให้ดูหน้าน้องเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย